ดูที่ผมบอกอะไอ้เส้นยาแดงผ่าแปดเป็นอย่างนี้
เด็กสามขวบขี่จักรยานนะครับเล่นกันอยู่ริมถนน
ครับเพื่อนเนี่ยคงพยายามจะดึงแล้วล่ะ
แต่ทางมันลาดทางมันลาดไปจักรยานไหลออกไปในถนนสิครับ
แล้วแล้วอย่างนี้รถมาเร็วจะทำยังไงอะ
โอ้โหนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำริมถนนเพชรเกษมครับ
ครับเห็นไหมครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
ปั่นจักรยานเล่นอยู่กับเพื่อนหน้าร้านนี้แหละ จากนั้นจักรยานมันไหลออกไปบนถนนครับ

จักรยานของเด็กหญิงไหลออกไป
เป็นจังหวะเดียวกับรถเก๋งผ่านมาพอดีนะฮะ
มีสติหักหลบทันแต่ว่า
เด็กก็ตกใจทิ้งจักรยานจังหวะนั้นพอดีแล้วเก๋งคันนั้นเป็นไงบ้างอะคะ
เก๋งคันนั้นไม่ชนไม่ชน

นี่แหละครับเด็กตกใจทิ้งจักรยานปั๊บ
แล้วก็นิคนนั้นน่ะนะสวมผ้าคุมผมเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วย
โอ้โหเอาเด็กเอาจักรยานมาข้างทาง
เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เวลาสิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านตกใจมากครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายวัชรินริยาพันธ์อายุสี่สิบหกปี
เป็นพ่อของน้องผู้หญิงในคลิปเล่าบอกว่า
ลูกสาวสามขวบเศษเองแล้วตัวพี่ไปไหนตอนนั้น
ตัวเขาเนี่ยรับจ้างเชื่อมเหล็กอยู่ที่ร้านใกล้จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ลูกสาวก็เล่นกับเพื่อนเล่นเหมือนทุกวัน
ทราบเรื่องหลังเกิดเหตุแล้วลูกสาวยังตกใจร้องไห้
ไม่กล้าเข้าบ้านคือเด็กกลัวโดนดุไง

เด็กน่ะเสียขวัญแล้วผู้ใหญ่ต้องมีสติอย่าไปดุซ้ำนะครับ
นี่ครับคุณพ่อเขาปลอบใจให้กำลังใจ
สั่งสอนลูกบอกอย่าไปเล่นแบบนี้อีกนะลูกนะ
ส่วนเขาเนี่ยคุณพ่อบอกว่าจะคอยดูแลลูก
ไม่ให้คลาดสายตาอีกต่อไปเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นทางลาดชันนะครับ
โอ้โหครั้งที่ถือว่าเคราะห์ดีมากที่ลูกปลอดภัยนะครับ
ไม่บาดเจ็บอะไรก็ถามลูกทุกว่าปวดแขนเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนนะครับ
ที่ช่วยลูกสาวของเขาไว้ฮะ
แล้วก็โอ้พี่รถเก่งก็แม่นะฮะ

เป็นอุทาหรณ์มากเลยนะคะ